ดูปัญหาโลกแตกที่เราถามกันเอาไว้
เป็นปัญหาโลกแตกที่ทำเอากระจกรถใครบางคนแตก
ทำเอาเบ้าตาแตกทำเอาปากแตกมาหลายครั้งหลายคราแล้ว
ล่าสุดเกิดขึ้นที่ร้านก๋วยจับยวนในตลาดรามอินทากิโลเมตรที่สองค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนเลย

ใช่ค่ะ
ลูกค้า
แล้วทำไม

ทำไม

นี่

โอ้โห
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

เป็นเหตุประทะกันระหว่างร้านก๋วยจั๊บ

คือมันมีรถไปจอดขวางหน้าบ้านเขา

ริมทางอะ แล้วมันไปขวางหน้าประตูบ้านเขา

มาเป็นปีแล้วค่ะไม่ได้เพิ่งเกิด
ทีมข่าวเราพอเห็นคลิปนี้ก็ลงพื้นที่
ไปตลาดรามอินทากิโลเมตรที่สองเลยนะคะ

อยู่ในตลาดก๋วยจับเวียดนาม
ร้านอุดรเนี้ยค่ะทีมข่าวเราไปคุย

อ้วนเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวานซืนตอนสองทุ่มครึ่ง

มีพ่อแม่ลูกเดินมากันสามคนเลย

มีรถลูกค้าไปจอดขวางหน้าบ้าน

คือฝั่งคนพ่อเนี่ยนะคะ

มีการห้ามกันลูกสาวก็ไปห้ามนะ

ก็มาห้ามพ่อแล้วแหละแต่มันก็เกิดโต้เถียงกันเนี่ย

คนแม่ก็เดินไป
ตบหน้าน้องสาวเจ้าของร้าน

จังหวะที่พ่อกำลังเนี่ยมารุมมาตุ้มอยู่

ของลูกค้าที่นั่งทานอาหารอยู่อะค่ะ
ไม่ลงแล้วอะหยุดเลยแล้วก็เนี่ย เขาบอกว่าลูกค้าที่ไปห้าม

ดูแลให้ดีขายของก็ขายอยู่ทำไมไม่ดูแล
เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดขวางหน้าบ้านเขาอย่างนี้
เราก็บอกว่าหนูก็จะประกาศให้ทะเบียนรถอะไรหนูจะประกาศให้
เขาก็ไม่ฟังแล้วตอนนั้นเขาก็ด่ากันอย่างเดียวเลย
เขาบอกคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใส่เสื้อสีฟ้าใช่ไหมบอกไม่ใช่
พอเมียเขาบอกว่าไม่ใช่เขาก็ไปคว้าเอาน้องสาวเจ๊ที่นั่งอยู่พอดี
ก็เลยตะลุมบอลกันเลยเรามีหน้าที่เราทำงานของเรา
ไม่อยากมีปัญหากับใครบอกทุกบอกตลอดนะคะบอกตลอดเวลาเขาไปจอด
อย่าไปจอดหน้าบ้านเขานะเขาเขียนป้ายไว้อย่าไปจอดนะ
ไม่ทราบเหมือนกันว่าเมื่อคืนมัน เป็นอะไร ไม่รู้อะค่ะ
ลูกค้าก็ตะลุมอยู่แต่นั้นก็ลุกขึ้นหมดอะค่ะ ลูกค้าบางคนเขาก็เห็นใจนะ
คือต้องบอกว่าอย่างที่บอกค่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกและครั้งเดียว
คือชนวนเหตุของวันเกิดเหตุเนี่ยเพราะมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งไปจอดอยู่หน้าบ้านของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาที่เพิ่งเกิด มันเกิดมาเป็นปีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่เคยแก้ได้เลย จอด เกิดมานานแล้ว อืม ครับ
ขวางประจำแล้วคือไอ้ตอนเกิดเหตุมันแค่มอเตอร์ไซค์แต่เนี่ยหลายคันมันเขาออกจากบ้านไม่ได้
คนจะไปทำธุระปะปังอะไรออกจากบ้านไม่ได้เลย
ลูกค้าที่ไปกินก็ต้องมีสำนึกรู้นะคะ
คุณหิวไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าคุณจะไปจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นมันไม่ได้

ฝั่งร้านเองก็ต้องคอยแจ้งลูกค้าเขาก็บอกเขาก็พยายามจะแจ้งแหละ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็พยายามไปติดตามพูดคุยกับอีกฝั่งหนึ่ง
คือฝั่งคนก่อเหตุเหมือนกันเราก็อยากฟังความทั้งสองข้างอะนะคะ
แต่ว่าทั้งภรรยาและลูกสาวเจ้าของบ้านก็ปฏิเสธ

เขาบอกว่าชาวบ้านเราก็เลยไปถามชาวบ้านระแวกนั้นนะชาวบ้านก็บอกว่าก็เห็นใจนะยอมรับเลยว่าไอ้จอดรถขวางหน้าบ้านตรงเนี้ย

เพราะว่าตลาดนี้คุณบอกเป็นตลาดใหญ่ใช่ไหม
คนเยอะมันไม่มีที่จอดรถไง
แล้วพอไม่มีปุ๊บเนี่ยคนก็ต้องไปไล่หาจอดริมทางริมกำแพงบ้านคนบ้าง
เขาถึงขั้นเอากลัวยางมาวางเอาติดป้ายเตือนแล้ว
เดินไปบอกถ้ามีจอดกีดขวางแล้วเพราะไม่อยากกระทบกระทั่ง
แต่มันก็ยังเกิดอะค่ะมันก็ยังคงมีปัญหานี้อยู่
แล้วบางทีเขาทำธุระปะปังมันไม่ได้จริง
เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เลยบอกว่าจริงถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะ
ช่วยได้ช่วยหน่อยได้ไหมมาจัดระเบียบที่จอดรถ
การจราจรกันหน่อยจะได้แก้ปัญหาระยะยาว
มันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกปัญหานี้แต่ เขาเดือดร้อนอะ ใช่
สุดท้ายก็ใจเขาใจเราคุณผู้ชมคิด
แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราเราก็ไม่อยากให้ใครมาจอดขวางหรอก
คืออยากให้ร่วมด้วยช่วยกันรับผิดชอบทั้งหมดนะ

หน้าบ้านคนเนี่ยจะแป๊บเดียวหรือจะอะไร
ถ้าคุณไม่อยู่ที่รถคุณจอดไม่ได้
คนขายก็ต้องบอกลูกค้าด้วยว่าอย่าไปจอดอะไรแบบนี้นะครับ

ส่วนเจ้าของบ้านก็ ลึกใจเย็นนะครับ ใจเย็น